ข่าวเย็นไทยรัฐช่วงนี้พาคุณผู้ชมมาดูความคืบหน้านะคะ
กรณีมีการยิงกันที่หน้าร้านนวดย่านภาษีเจริญ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ
มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากการถูกยิงสองรายด้วยกันนะคะ
หลังจากนั้นค่ะพี่สาวของคนที่ถูกยิงออกมาโพสต์นะคะ
บอกว่ามือยิงหนึ่งในนั้นมีชื่อคนดังเสียคนดังเสียโป้ค่ะ
หลังจากนั้นมีการตามหากันเสียโป้อยู่ไหนออกมาแถลงหน่อยสิ
เกี่ยวข้องหรือเปล่ามีข่าวถึงขั้นบอกว่าเสียโป้หนีออกนอกประเทศไปแล้วนะคะ
ผ่านไปผ่านมาเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาค่ะนี่เป็นภาพที่ได้กลางดึกเมื่อคืนที่ผ่านมานี่นะคะ
อดีตรองผู้กำกับสันติบาลค่ะนายสันทนประยูณรัฐ
เป็นคนพาเสียโป้มาเองเลยจูงมือมาเลย
มาแสดงความบริสุทธิ์ใจกับตำรวจค่ะ
คือไม่ได้ไปไหน ไม่ได้หนีออกนอกประเทศตามที่มีกระแสข่าวนะ
ไม่ได้ยิงด้วยมาแสดงความบริสุทธิ์ใจ
มาถึงโรงพักปุ๊บค่ะตำรวจเข้ามาหาและอ่าน
คำที่อยู่ในใบแจ้งข้อกล่าวหาให้ฟัง
แสดงว่ากลายเป็นผู้ต้องหาแล้วทันทีนะคะ
หลังจากนั้นคัดค้านการประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวน
และช่วงเช้าส่งฝากขังเรียบร้อย
นี่คือภาพของตีสามเมื่อคืนเนี่ยนะคะ
หลังจากที่นายสันทนะค่ะได้พานายอภิรักษ์ชัดอานนท์
เอกใครอะนายอภิรักษ์ชัดอานนท์เสียโป้ค่ะ
นี่คือเสียจริงของเสียโป้ชื่อจริงของเสียโป้นะคะ
และนายเขมทัศน์ชัดอานนท์หรือเสียบุ๊กน้องชาย
มาพบพนักงานสอบสวนสนภาษีเจริญ
เพื่อลงบันทึกประจำวันแสดงความบริสุทธิ์ใจ
กรณีที่ถูกสังคมกล่าวหาว่าเป็นมือปืน
ยิงคู่กรณีหน้าร้านนวดแผนโบราณ
ระหว่างที่นายสันทนากำลังพาเสียโป้

จะกลับที่พักหลังทำลงบันทึกประจำวันเสร็จเรียบร้อยค่ะ
พันธุ์ตำรวจโทสิริชาติจันพรมมา
รองผู้กำกับการปราบปรามสนภาษีเจริญค่ะ
เอาหมายจับสารอาญาธนบุรีลงวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม หกสาม
ฐานความผิดตามพรบออาวุธปืนสี่ข้อหา

เสียโป้ยอมให้ตำรวจควบคุมตัวแต่โดยดี
พลตำรวจตรีพงอานันต์คล้ายคลึง
ผู้กำกับการตำรวจนครบานเก้านะคะสั่งการให้เจ้าหน้าที่

นำกำลังพร้อมหมายค้นสารอาญาธนบุรี
ไปตรวจค้นอาคารพาณิชย์ค่ะ
อยู่ในซอยสี่สิบสี่ถนนเพชรชะกะเสมนะคะ
ซึ่งเป็นที่อยู่เดิมตามภูมิลำเนาของเสียโป้

พอเข้าไปปุ๊บค้นทั้งหลังเลย

แต่ก็เจอคนงานที่อาศัยอยู่ในบ้านประมาณสิบคนด้วยกันนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งคนนะคะที่มีการพูดถึงว่าเป็นมือยิงด้วย
ถูกอ้างชื่อดังนี้นะคะชื่อว่าเสียเคน

ถูกออกไหมจับร่วมกันเช่นเดียวกันนะคะ
แล้วก็มีกระแสข่าวว่าจะเข้ามอบตัววันนี้ค่ะ
เรื่องนี้เองพันธุ์ตำรวจเอกนครินสุคลทวิทย์รอง
ผู้บังคับการตำรวจนครบาลเก้าบอกว่า
จากพยานหลักฐานที่ปรากฏทั้งประจักษ์พยานและพยานแวดล้อม
ตอนนี้ออกหมายจับผู้ต้องหาคดีแล้วสองรายค่ะ
แต่ตำรวจจะไม่รอให้ผู้ต้องหาอีกรายมามอบตัว
ซึ่งกำลังติดตามตัวอยู่หมายถึงเสียเคนเนี่ยนะ
เพราะออกหมายจับไปแล้วไม่ได้รอให้เข้ามามอบตัวก็ออกไปแล้วนี่

ชื่อเขาจะขึ้นต้นด้วยเสียทุกคนเลยไหม
อ่าก็อาจจะเป็นเรื่องของฐานะ
ฉายงชายาอะไรอย่างนี้คนเขาเรียกกันใช่ไหม
หลังจากที่ควบคุมตัวแล้วใช้เวลา แปด ชั่วโมงค่ะ
ก่อนที่ตำรวจจะนำตัวเสียโป้ออกจากห้องสืบสวน
ควบคุมตัวขึ้นรถไปเลยไปฝากขังที่ศาลอาญาธนบุรีฐานความผิดเกี่ยวกับ
พรบอาวุธปืนในสี่ข้อหาด้วยกันนะคะ
ระหว่างที่ถูกตัวถูกนำตัวไปฝากขัง
โป้ได้ให้สัมภาษณ์ค่ะพูดเหมือนเดิมเลยเขายืนยัน
ไม่ได้เป็นคนยิงคู่อริสองคนที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสน่ะ
ส่วนใครจะเป็นมือยิงเนี่ยตัวเองไม่รู้
สาเหตุที่ตำรวจมาจับครั้งนี้ยอมรับว่าสิ้นหวังกับกระบวนการยุติธรรมมาก
ไปเชื่อเพียงคำพูดของคู่กรณีแล้วก็ภาพที่เขาเอาไปโพสต์
ปฏิเสธว่าตัวเองไม่ได้เป็นผู้มีอิทธิพลนะไม่ได้เป็นหุ้นส่วนหรือเป็นขาใหญ่ในซาวน่า
ที่ไปเกิดอุบัติที่ที่ไปเกิดเหตุยิงกันเนี่ยแต่ฝ่ายคู่กรณีนั่นแหละที่เป็นผู้มีอิทธิพล
เป็นลูกคนมีสีหวังว่าศาลจะให้ประกันตัวนะคะ

คือออกหมายจับผมแค่คำพูดคนคำพูดคนทำให้ทำให้
ทำให้โดนล็อกกุญแจมือได้ก็ก็ไม่รู้จะอะไรแล้ว
แค่เป็นเพราะผมเป็นคนดัง ผม ไม่ไม่มีความยุติธรรมแน่นอนครับ
ผมฝั่งตรงข้ามมีเป็นเป็นเป็นเป็นเจ้าของบ่อน ลอยฟ้า
ใหญ่มากครับผม ไม่จริงครับ เราเป็นหุ้นส่วนร้าน ตอนนี้เราจะประกันตัวสู้
แต่ไม่รู้ว่าเขาจะให้ไหมครับ อยากฝากบอกฝั่งตรงข้ามว่าอะไรไหมคะ ผมไม่มี
ฝากฝั่งของครอบครัวเสียโป้เองนะคะคุณแม่ค่ะ

แม่ของเสียโป้นะคะก็พยายามตามเจ้าหน้าที่ไปในทุกจุด
แล้วก็ถ่ายเก็บไว้เป็นหลักฐานในช่วงที่มีการตรวจค้นบ้านนะคะ
และล่าสุดค่ะหลังจากที่มีการตรวจค้น
แม่ก็เดินทางมาที่สนภาษีเจริญ

พยานห้าปากนี้จะเป็นการยืนยันว่าเสียโป้ไม่ใช่มือยิง
และไม่มีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยซ้ำไป
พร้อมจะขอดำเนินการเอาผิดคู่กรณีที่ใส่ร้ายให้ถึงที่สุด
อีกทั้งจะดำเนินคดีกับตำรวจฐานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
หากไม่ยอมให้เสียโป้ประกันตัว

ข่าวล่ามาแรงล่าสุดจริงนะคะ
สารอาญาธนบุรีนะคะ ให้ประกันตัวเสียโป้แล้ว